ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ยก็เป็นงานลอยกระทงใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทศกาลของฝรั่งก็เป็นวันฮาโลวีน
ทีนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ

เป็นหน้าผี ครับใช่เขารังสรรค์มาแบบนี้ค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณอมลวันโอจรัสพรนะคะบอกว่าทำออกมาขายต้อนรับ
เทศกาลฮาโลวีนในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยมีรูปแจ็คสกิลลิงตันแฟรงเกนสไตน์แมงมุมแม่มดมันมัมมี่ บ้านผีสิง
หลุมฝังศพเก๋ไก่สไลเดอร์เนี่ย ดูนะสไตล์ก็หน้าเขียวๆนะนะฮะ
ค่ะฟรังกินสไตน์นั่นแหละค่ะทีนี้คุณอมรวันบอกว่า
เทศกาลเป็นเหมือนโอกาสนะที่จะช่วยทำให้เราปลุกไฟในการทำงานของตัวเอง
ให้คิดหาไอเดียใหม่ใหม่มาทำขนมให้กับลูกค้านอกจากดีต่อตัวเองแล้ว
คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ครับ อีกมุมหนึ่งคือดีต่อใจลูกค้าด้วย
เพราะคุณอมลวันบอกว่าเวลาทำมาแล้วลูกค้ายิ้มได้เนี่ย
นั่นแหละค่ะคือความสุขที่สุดแล้วสำหรับแม่ค้าอย่างเธอ
ลูกค้าก็จะมาหน้าตู้เค้กบอกโอ้น่ารักจังน่ารักจัง
อยากกินผีตนนั้นตัวนี้นะฮะ ค่ะอ่าทีนี้พูดมาถึงตอนนี้แล้ว
ใครอยากลองชิมบ้างยกมือขึ้นนะยกมือไปเราก็ไม่เห็น
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูทางเพจของร้านนะคะ
ชื่อว่าร้านสต๊อปฮอปบี้ ร้านนี้อยู่ที่เจียงใหม่ค่ะ
นอกจากจะขายที่ร้านแล้วนะคะเขายังมีการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วย
มีแซนวิชอาหารว่างข้าวกล่องเพียบเลยนะคะ ไปชมกันได้ อืม
ก็นี่แหละถือว่าฮาโลวีนนะ